ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องราวน่ายินดีสำหรับวันนี้ก็คือ
พี่สุสุนารีราชศรีมาค่ะได้เลิกดีในการเปิดร้านบ้านสุนารีแล้วนะคะ
เปิดบริการแล้วที่ซอยไซม้าซอยสิบเอ็ดนะคะจังหวัดนนทบุรี
งานนี้พี่สุจะเต็มมาทั้งอาหารอีสานโคราชของกินของฝาก
แถมยังนั่งทานอาหารตามสั่งในร้านได้แบบสบายใจเลย
พี่สุเขาใจดีนะใช้ทักษะความเชี่ยวชาญในการคำนวณตัวเลข
บอกแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐให้ได้เฮกันด้วยไปดูจ้า

พี่ก็วันไหนว่างพี่ก็เข้าร้านอยู่แล้ว
หน้าร้านขายพวกปลาร้าขายน้ำพริกขายหมี่
โคราชอะไรของแม่ที่เป็นของป่า

เดือนเก้าพศหกหกสาม
ก็เป็นเก้าเป็นสามเก้าเลย
เจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เลขเยอะจริง ใน

จากตัวเลขรูปหล่อหลวงปู่แหวน

ก็แฟนคลับตามไปทำบุญร้านอาหาร

แล้วงวดที่จะถึงนี้แหละค่ะแม่

มีอะไรในใจบ้างหรือเปล่าแฟน

งวดนี้ที่มันออกอ่า

ไปโคราชแล้วบังเอิญก็ไปยกรูปรูปหล่อของหลวงปู่แหวนวันนั้น
วันที่หวยออกไปไห้หลวงปู่ก็มองหน้า

ตอนที่ท่านมรณะอายุท่านเก้าสิบแปดปีค่ะ

รอบนี้คุณแม่มีความรู้สึกเหมือนมัน

ตอนนี้เลขที่รักมันมีอยู่

มันมีมันมีเลขเลขเลขนี้ นะคะ

ลองดูนะแต่ว่าพี่รู้สึกเฉย

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
นับนิ้วไปก็ใกล้วันแล้วเนาะค่ะ